ช่วงนี้ช่วงความหาของดาราปลื้มกัน
มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณก้องห้วยไร่
ที่ปลื้มคุณออยธนาซะละเกิน

ปกติเวลาขึ้นร้องเพลงลีลาดุดัน
ถอดเสื้อโชว์ไปเลยแมน

ตัวจิ๋วขี้อ้อนขึ้นมาทันที

ใครเนาะที่ทำให้เสียอาการขนาดเนี้ย
ฉันเขินแทนเลยจ้า
ถ่ายให้หน่อย โอ้ยไอเราก็นึกว่าปลื้มผู้หญิง

ทำไงได้อะคะพี่ออยเขาก็ล้อหล่อ
ตามความเด็กว่ายังกับแวมไพร์

แถมแคปชั่นเด็ดสามผัวเมีย
เรียกยอดไลค์เป็นแสน

เบลคณิตถาเหมาะสมกับพี่ออยมากค่ะ
อุ้ยพูดอะไรแบบนั้นนะคะ